ติดตามความคืบหน้าคดีที่ตำรวจอาสาที่ชนบุรี
ไปใช้ไม้นะฮะ ฟาดเข้าไปที่รถจักรยานยนต์ของพ่อแม่ลูก
อืมที่เขาเจอด่านตรวจของตำรวจแล้วก็วกกลับ
ค่ะอ่าก็มีอาสาที่ไปช่วยงานตำรวจเขาดักอยู่นะฮะ
ก็เลยเอาไม้เนี่ยฟาดเข้าไปปรากฏว่าไปโดนลูกฮะ
อ่าเนี่ยฮะหนูน้อยคนนี้ครับ เป็นเด็กชายสองขวบหนึ่งเดือนอะ
ค่ะ โอ้โหหัวนี่แตกนะฮะ แม่บอกว่าต้องบอกว่ามีเด็กมีเด็ก
เพราะว่าเขาจะฟาดมาอีกนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสามทุ่มนะฮะ
คืนวันที่ยี่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมานะครับในท้องที่ของจังหวัดชนบุรี
ทางพ่อแม่เขาก็ อุ้มลูกไปไปแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้ว
หลังเกิดเหตุนะครับ คือพ่อเนี่ยบอกว่าก็ยอมรับแหละว่าตัวเองเนี่ยทำผิด
ใช่ค่ะไม่ใส่หมวกกันน็อกพรบหมดใช่
ก็เลยกลับรถซะเลยก่อนจะถึงด่าน นำตัวไปตรวจ ปัสสาวะหาสารเสพติด
ก็พบว่าปัสสาวะสีม่วง พ่อก็บอกว่าก็ยอมรับแหละ
เพราะว่าเสพยาบ้ามาเมื่อสองสามวันก่อนแต่มันคนละกรณีกับที่
ตำรวจอาสาทำเกินกว่าเหตุในการที่ดักรถเขาที่เห็นด่านตรวจของตำรวจแล้วก็วกกลับ
ต้องใช้ไม้ดักฟาดเพื่อจะหยุดรถขนาดนี้เลยเหรออืม
ตามความคืบหน้าคดีนี้หน่อยนะครับท่านผู้ชมครับอ่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนที่ตำรวจตั้งด่านตรวจค้นสิ่งของผิดกฎหมาย
บริเวณกลางซอยเขาตาโลตะบนนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
ผู้ที่เป็นพ่อเนี่ยเป็นชายวัยยี่สิบแปดปีมากับภรรยา
ขี่จักรยานยนต์กันมาแล้วก็มีลูกชายวัยสองขวบ
คล่อมหน้ารถมาด้วย พอเจ้าหน้าที่ เรียกให้หยุดรถ
พ่อของเด็กวนรถกลับเลยฮะเป็นจังหวะเดียวกับที่อาสาที่อยู่ริมทาง
ใช้ไม้เนี่ย ตีสกัดนะครับก็โดนเข้าไปที่ หน้ากับศีรษะของเด็ก
จนบาดเจ็บหลังเกิดเหตุแม่กับพ่อเขาก็พาลูกไปที่โรงพยาบาลบังละมุงนะครับ
ปรากฏว่าน้องก็มีบาดแผลเย็บไปสามเข็ม
จากนั้นพ่อก็ไปแจ้งความเอาไว้นะฮะแล้วเรื่องราวก็เป็นอย่างที่บอกแล้วครับ
ว่าคดีมันก็ต้องแยกเป็นสองเรื่อง อืม พันตำรวจเอกชิดเดชาสองห้อง
ภูมิกับการสพนปลือ เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
วันเกิดเหตุตำรวจฝ่ายป้องกันและปราบรามของสพได้รับภารกิจให้ตั้งจุดตรวจจุดสกัด
สิ่งผิดกฎหมายและความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด มีรองผู้กำกับการป้องกันและปราบปรามเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการ
มีอาสาสมัครมาร่วมปฏิบัติการสี่คนที่เรียกว่าอาสาตำรวจเนี่ย
คนนี้เขาก็มาด้วยเป็นหนึ่งในสี่ค่ะเป็นคนที่ว่าไปดักแล้วก็เอาไม้ตีรถอะ
แล้วก็โดนเข้าไปที่เด็กนะ ตำรวจยืนยันว่าคืนนั้นไม่ได้ตั้งด่านลอยนะครับ
บอกว่า ได้รับมอบหมายให้คอยสกัดรถที่จะหลบหนี กระทั่งมาเจอรถของครอบครัวนี้
ซึ่งนายจักรพบยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายเด็กหรือว่าทำร้ายใคร
เจตนาก็คือที่เอาไม้ขึ้นมาเอามาใช้เนี่ยเพราะว่า พอจักรยานยนต์คันนี้เห็นด่านตรวจของตำรวจแล้ววกกลับเนี่ยมันมีพิรุธ แล้วมีลักษณะกำลังจะขี่รถหลบหนี
เขาเลยไปคว้าเอาไม้ที่ตกอยู่ข้างทาง ขึ้นมาถือแล้วยื่นไปขวางเอาไว้ เขาไม่ได้ตีไม่ได้ฟาด
ค่ะแต่พอดีเด็กนั่งอยู่ข้างหน้า ใช่เด็กเขาคล่อมอยู่ข้างหน้า พ่อเป็นคนขี่
นายจักรพบบอกว่าถือไม้ขึ้นมาแล้วก็ยื่นขวางเอาไว้เพื่อทำเป็นสัญลักษณ์ให้หยุดรถ
แต่พ่อเด็กนั่นแหละ ไม่หยุดรถไง พยายามขี่รถเบี่ยงหลบ
ทำให้ตอนที่เบี่ยงหลบมันไม่โดนผู้ใหญ่ แต่จังหวะไม้มันไปโดนศีรษะเด็กที่นั่งอยู่หน้าสุดพอดี
ไม้ก็ไปเข้าที่บริเวณศีรษะแถวคิ้ว เป็นรอยครูดยาวไปถึงศีรษะ ด้านหลังทางขวา
ส่วน ตอนนั้นพอเกิดเหตุแล้วพ่อของเด็กก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปต่อ ไม่ได้หยุดรถแต่อย่างใด
อันนี้ที่ทางภูมิกับการสพนปลือท่านให้ข้อมูลนะครับ วันนั้นก็มีรถคันนี้นะครับรถ
อันนี้ในฝั่งของอาสาตำรวจที่เขามาให้การกับตำรวจเอาไว้นะ
ส่วนแม่ของน้องแซมนะฮะบอกกับทีมข่าวของเราบอกว่า
อนุญาตให้น้องแซมกลับบ้านได้แล้วสมองไม่ได้รับการกระทบกระเทือนนะครับ
แต่ว่ายังต้องเฝ้าระวังอยู่เนื่องจากน้องยังอายุน้อย
จะรอดูอาการว่าภายในสามถึงเจ็ดวันนี้น้องแซมจะมีอาการอย่างเช่นอาเจียน
หรือว่ามีภาวะใดเกี่ยวกับระบบประสาทเพิ่มเติมหรือไม่
แพทย์ยังนัดให้น้องแซมมาล้างแผลที่โรงพยาบาลจนกว่าแผลจะหายดีด้วย
วันเกิดเหตุแม่บอกว่า ก็ยอมรับแหละว่า สามีของตัวเองเนี่ยผิดที่เห็นด่านตรวจของตำรวจแล้วก็วกรถกลับ
ไม่ยอมให้ตรวจเนื่องจากวันนั้นสามีไม่ได้สวมหมวกกันน็อก
แล้วเมื่อตอนกลางวันเนี่ยหัวหน้างานของตัวเองก็ถูกตำรวจจับปรับ
แถวแถวเนี้ยที่เขาตั้งด่านเนี่ยไปหกร้อยบาท ค่ะ
ซึ่งครอบครัวของตัวเองเนี่ยก็คือตัวแม่ของน้องเนี่ยบอกว่าฐานะไม่ได้ร่ำรวยไง
พอตอนกลางวันหัวหน้างานเพิ่งถูกปรับไปหกร้อยบาท
พอกลางคืนขี่จักรยานยนต์จะผ่านด่านตำรวจกันเห็นด่านก็เลยกลัว
เพราะรู้ว่าผิดแน่กลัวว่าจะไม่มีเงินจ่ายค่าปรับนะก็เลยเลี้ยวรถกลับ
ซึ่งตอนที่วนรถกลับกันก็มีจักรยานยนต์คันอื่นที่วกรถกลับอีกหลายคัน
เธอก็เลยบอกว่าถ้างั้นเราก็วกรถกลับตามคันอื่นก็แล้วกัน
เธอบอกว่าเธอเป็นคนบอกสามีเองว่าให้วกรถกลับ
แต่ขณะที่วกรถกลับจู่อาสารายนี้กระโจนออกมาจากป่าข้างทาง
หยิบไม้ขึ้นมาตีฟาดเข้ามาที่จักรยานยนต์ของเธออย่างแรง
ไม้ไปโดนลูกจนลูกเนี่ยสลบ
หลังจากนั้นอาสาคนนี้ยังใช้ไม้จงใจจะตีใส่สามีด้วย
เธอต้องตะโกนบอกว่ามีเด็ก แล้วไม้ก็โดนเด็กจนสลบไปแล้ว
อาสาคนนี้ถึงหยุดตีแล้วเดินย้อนกลับไปที่จุดตั้งด่าน
แม่ของน้องแซมยืนยันว่าไม่เคยรู้จักไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับอาสาตำรวจคนนี้
และตั้งแต่เกิดเรื่องอาสาที่ก่อเหตุไม่เคยติดต่อมาเพื่อเจรจา
มาพูดคุยมาขอโทษเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย
ชาวบ้านคันอื่นเขาก็เลี้ยวกลับกันตั้งเยอะก็เลยบอกเออ
กลับเถอะพอจังหวะที่เราเลี้ยวกลับอะค่ะ
แล้วก็มีผู้ชายวิ่งออกมาถือไม้บอกว่ามึงหนีเหรอหนีเหรอหนีเหรออย่างเงี้ยอืม
เขาบอกว่าไม่ได้หนีแล้วแฟนก็เลยชะลอรถเขาก็ทำท่าจะตีมีเด็กนะ
เราก็ตะโกนไปเสียงเราดังมากมีเด็กนะมีเด็กนะเขาก็ฟาดมาฟาดทีนึง
พอฟาดทีนึงแล้วเขาทำท่าจะฟาดอีกแฟนก็บอกเฮ้ยตีลูกกูทำไมเนี่ย
แล้วแฟนก็เลย ทำท่าเอาเท้าซ้ายเนี่ยจะถีบเขา
แต่ว่าไม่ได้ถีบเพราะว่าอีกมือนึงเหมือนสติมันก็แบบงงอะเท้าซ้ายมันก็ถีบ
แต่อีกมือนึงมันบิดออกไปอย่างเงี้ยอ่าก็เลยไม่ได้โดนตัวเขาเลย
เรายังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเข้าด่านก็ยังไม่ได้เข้าคือเขาแค่เห็นด่านแล้วเราก็แค่วนกลับเหมือนคนอื่นเขาอะค่ะ
ก็ทั้งทั้งที่เราพูดว่ามีเด็กนะมีเด็กนะแล้วทำไมเขาไม่หยุดอะแล้วเขาฟาดลงมาทำไม
แล้วถ้าคนเราแค่ทำจะขวางแล้วทำไมทีที่สองจะทำอีกถูกไหม
แล้วในเมื่อเราชะลอรถแล้วแล้วเนี่ยก็ชะลอแบบช้าอย่างนี้
แล้วแล้วเหตุผลอะไรทำไมจะต้องฟาดอีกจะฟาดอีกจะทำท่าจะฟาดอีก ใช่ก็เนี่ยเนี่ยทีแล้วโดนถึงแขนน้องอะแล้วน้องอะนิ่งไปเลยตอนตอนแรกอะคือเรียกน้องแซมเป็นอะไรไหมพอเห็นลูกมีเลือดนะน้องแซมเป็นอะไรไหมไม่ตอบถ้าเด็กแค่โดนตีมันก็ร้องอะ คือคือฟาดไปแล้วหนึ่งที
ทีนี้ค่ะหลังจากที่ทีมข่าวของเราได้คุยกับแม่ของน้องแซมนะคะก็เลยไปดูที่จุดเกิดเหตุซะหน่อย

พื้นที่ชาวบ้านก็เลยชี้ให้ทีมข่าวของเราดูอะค่ะ
ว่าจุดที่ตำรวจชอบตั้งด่านก็คือเป็นช่วงทางโค้งหน้าศูนย์สาธารณสุขเทศบาล
เมืองหนองปลือ จุดนี้นะคะชาวบ้านบอกว่า สัปดาห์หนึ่งก็มาตั้งด่าน
สัปดาห์ละ สามถึงสี่ วันนะ ครับ ชาวบ้านเขาก็เข้าใจในการทำงานของตำรวจ
เพราะว่าจุดนี้เป็นเส้นทางลัดระหว่างอำเภอหนองปลือกับอำเภอบังละมุง
มันก็จะลัดเลาะออกได้หลายทางอะค่ะจุดนี้ก็เลยเป็นจุดเฝ้าระวังเรื่องอาทยากรรม
เรื่องยาเสพติดแต่ว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชาวบ้านบอกว่า
อาสาทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าเพราะถ้ามีการบอกกันตักเตือนกันดีดี
มันก็น่าจะได้อะไม่ถึงขั้นต้องลงไม้ลงมือจนเด็กถูกลูกหลงได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็จุดที่ตั้งด่านนะคะชาวบ้านก็สงสัยตรงนี้
ทำไมไปตั้งด่านตรงทางโค้งอะ ทางโค้งมันอันตราย
แล้วทำไมไปตั้งด่านตอนกลางคืนล่ะทำไมไม่มากลางวัน ครับ
บางวันด่านนี้ไม่มีสัญญาณไฟด้วยซ้ำอันนี้เป็นข้อมูลจากชาวบ้านนะคะ
รถที่สัญจรไปมาหลายคันคือต้องแบบเบรกในระยะกระชั้นชิด

แล้วมันก็เสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุด้วย
บางทีก็มีไฟเลนก็มีกลวยตั้งบางทีก็ไม่มีอาจจะมีแค่ไฟฉายหรือมีกลวยอะไรตรงเนี้ย
แต่ตรงเนี้ยมันคือมันเป็นช่วงโค้ง ฮะ
เป็นช่วงโค้งตรงนู้นมามาจากทางเขาตะโลมันก็เป็นช่วงโค้งตรงโค้ง
ความจริงอะนะมีด่านเราตั้งตั้งตรงที่ว่าที่สว่างให้ผู้คนเขาเห็นอืม
จริงฮะตรงนี้อาจจะเป็นช่วงโค้ง หรือมันเป็นยังไงเงี้ยอาจมัน
รถหักโค้งมาบางทีมันเจอด่านพอดีเลยอะ ใช่ไหมคุณสังเกตดูนะฮะ
มันเป็นเป็นช่วงนั้นพอดีอะ ผมก็หักโค้งบางนี่หักเพมาแล้วด่านอยู่ตรงกลาง
อาจบางทีบางครั้งอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ผมรู้สึกว่าเสียใจนะที่เจ้าหน้าที่เกิดทำเกินกว่าเหตุ
กับประชาชนคนหนึ่งแล้วก็เป็นเด็กด้วย นะเสียใจนะ
นี้ค่ะความคืบหน้าในการตามตัวอาสาจักรพบที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ตามอยู่ตลอดทั้งวันนะคะมีรายงานแจ้งว่านายจักรพบคนก่อเหตุ
อยู่ในพื้นที่อำเภอหนองปลือเนี่ยแหละค่ะก็ยังเก็บตัวเงียบ
ไม่ได้ออกมาพบหน้าใครแต่ว่าไม่ได้หนีไปไกลที่ไหนนะคะ
แล้วเจ้าตัวก็ติดต่อผ่านทางตำรวจสพนปลือด้วย
แต่ว่าขอติดต่อผ่านทางตำรวจสพนปลือเท่านั้น
ไม่คุยกับใครคนอื่นเขากลัวว่าจะไม่ปลอดภัย
เพราะว่าเป็นข่าวใหญ่แล้วไงข่าวดังเขาก็บอกว่าคนก็ไม่พอใจเยอะ
คนก็โกรธแค้นเยอะกลัวว่าออกมาจะถูกรุมประชาธรรม
ก็เลยเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านพูดคุยผ่านทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสพนปลืออย่างเดียวนะคะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าเขาพร้อมจะมอบตัวไม่ได้มีเจตนาหลบหนี

ก็ความจริงก็ไม่ต้องกลัวใช่ไหมก็ออกมาพูดคุยมาชี้แจง
ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเออตกลงมันเป็นยังไงกันแน่
เพราะว่าทางฝั่งพ่อกับแม่ของเด็กเขาบอกว่าแบบนี้
แต่ว่าตำรวจที่บอกว่านายจักรพบให้การไว้บอกอีกแบบหนึ่ง
ยิ่งเงียบมันยิ่งแย่ใช่ออกมาพูดความจริงดีกว่า
ความจริงช่วยได้ฮะความจริงดีที่สุดนะครับ
ส่วนเรื่องการดำเนินคดีกับนายจักรพบขณะนี้
ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรนะครับเพราะว่าจะรอสอบปากคำพ่อกับแม่ของเด็กก่อน
แล้วก็จะเรียกนายจักรพบมารับทราบข้อกล่าวหา
แต่ก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะฮะ
ถือว่าก็เป็นผู้บังคับบัญชาของนายจักรพบ

ตอนนี้ก็สั่งให้ระงับการปฏิบัติหน้าที่ของนายจักรพบเอาไว้ก่อน
กว่าการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็เรื่องคดีจะเสร็จสิ้น
ซึ่งตอนนี้ตำรวจยืนยันว่านายจักรพบยังไม่ได้หลบหนีไปไหนนะฮะ
ยังอยู่ที่บ้าน แล้วก็จะมาทราบรับทราบข้อกล่าวหาทันที
ถ้าพนักงานสอบสวนเรียกมา มีรายงานว่าตำรวจเตรียมแจ้งข้อหา
นายจักรพบ ก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับอันตรายแก่กาย
ส่วนจะเข้าข่ายเจตนาทำร้ายร่างกายหรือพยายามฆ่าหรือไม่
ต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
พ่อของเด็กตำรวจบอกว่าก็ต้องถูกดำเนินคดีนะ
เกี่ยวกับการเสพยาเสพติดอ่าเพราะว่าตรวจปัสสาวะไปแล้วนะ
พบยาเสพติดนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวก็จะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะครับ
ก็อาจจะเป็นลักษณะของการเอาไปบำบัดอะไรพวกนี้
แล้วก็ทางรองผู้กำกับสพนปลือบอกว่า
เบื้องต้นก็มอบกระเช้าให้กับแม่ของน้องไปบอกขอโทษ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะช่วยดูแลเรื่องของค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด
แล้วในส่วนของอาสาที่ก่อเหตุนั้นนะคะ
ก็บอกว่าตอนนี้จะดำเนินการขั้นสูงสุด
แล้วก็ระงับการทำงานของตำรวจอาสาทั้งหมดในพื้นที่ก่อนนะคะ

แล้วก็คนที่ทำผิดก็ต้องพ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของอาสาไปด้วยเลยนะคะ